ไปดูเรื่องของครอบครัวนี้หน่อยเป็นเรื่องเครือญาติแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยผู้เป็นแม่บอกว่าทนไม่ได้
เพราะรู้ว่าลูกสาวถูกญาติทางฝ่ายตาทำร้ายนะคะ
มาจากเรื่องแค่ว่าปิดประตูรั้วเสียงดัง
มีการทำร้ายร่างกายแม่เนี่ยต้องขับรถมาเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาเลยค่ะ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรอะทำอะไรเนี่ย ประตูกูปิดไว้ดีๆอะมึงเป็นอะไรแล้วปิดอ้าไว้อย่างนั้นล่ะ ก็ปิดแล้วยังอะ ปิดยังเนี่ย ฮะ มึงมีปัญหาอะไรนักหนา ก็ปิดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย กูรู้แล้วว่าปิดเนี่ยคราวนี้ปิดดี อ้าว
ไปไกลกู ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ใครอยู่ตรงที่ตัวเองตรงนี้ คลิปนี้เนี่ยเป็นการปะทะคารมกัน

ยี่สิบสองปีกับญาติซึ่งเป็นผู้ชายแล้ว
ก็เป็นญาติฝ่ายตาของเธอนะคะทั้ง
คู่เนี่ยมีบ้านอยู่ในรั้วเดียวกันที่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทะเลาะกันรุนแรง

การปิดประตูรั้วบ้านไม่เข้าล็อก เธอบอกว่า ญาติฝ่ายตาของเธอเนี่ยเข้า
กระชากคอเสื้อเธอก็เลยตัดสินใจโทรบอกแม่

พอรู้เรื่องขับรถมาจากนครนายก
แล้วปรีเข้าไปต่อยญาติคนนี้เลยค่ะ
ขณะที่ภรรยาของญาติคนนี้ก็เข้ามาช่วย

เนี่ยค่ะหลังบ้านหลังนี้นะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับนางสาวมนฤดี

ที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในคลิปนี้แหละนะคะ

เล่าบอกว่าสองทุ่มวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา

แล้วก็ปิดประตูรั้วสักพักหนึ่ง
ญาติคนนี้ก็เข้ามาบอกว่า

แต่เธอบอกว่าจริงแล้วประตูมันดังอยู่แล้ว
ญาติคนนี้ก็กระชากคอเสื้อเธอ

ว่า ถูกญาติคนนี้ทำร้าย ร่างกายค่ะ เยอะไปอะ ใช่
ก็หนูกลับมาจากที่ทำงานนะคะแล้วก็ปิดประตูรั้วอะไรปกติขับมอไซค์กำลังจะขึ้นบ้านแล้วทีนี้เขาก็
หนูก็เลยโมโหเหมือนกันนะตอนนั้นหนูก็เลยบอกว่า แล้วแล้วใคร
มันก็เดินกลับเข้าไปในบ้านแล้วทีนี้มันก็เลยบอกว่ามึงอยากมีปัญหามากเลยไงหนูก็เลยบอกว่า ใครมีปัญหาหนูไม่ได้มีปัญหานะ
มันนะเป็นคนที่มีปัญหาทีนี้มันก็เลยเดินออกมากระชากคอเสื้อ
คือหลายท่านที่ดูข่าวนี้ก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแค่นี้เอง

ผู้ที่เป็นแม่บอกว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว
เพราะว่าทางอีกฝั่งนึงเนี่ยมาสร้างบ้านติดกันในรั้วเดียวกัน
แล้วที่ผ่านมาก็เคยทำร้ายแม่ของเธอจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

แล้วล่าสุดนี้ก็มาทำร้ายลูกสาวเธออีกนะคะ
ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยพยายามติดต่อขอพูดคุยกับอีกฝ่ายนึงนะคะ

แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือยังเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านค่ะ